ไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลากันหน่อยนะคะ
ไฟไหม้บ้านเช่าไหม้ทั้งหลังเลยนะคะ
คนที่อยู่ในบ้านนอนอยู่เป็นสิบคน
โอ้โหวิ่งหนีตายกันอลละหมานเลยค่ะ
นี่เป็นสภาพเปลวไฟที่มันลุกไหม้อย่างรุนแรง
ที่บ้านเช่าในซอยราชบุรณะเขตเทศบาลเมืองคอหงษ์
ดับเพลิงห้าคันเนี่ยนะคะ
ไปฉีดน้ำแล้วดูสิไปควบคุมเพลิง

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
คนที่เขาเช่าบ้านอยู่ส่วนใหญ่ก็นอนหลับกันอยู่
รวมถึงมีคุณตาคุณยายเจ้าของบ้านเช่าด้วยค่ะ

ทุกคนตกใจแล้วก็ลุกวิ่งหนีตายออกจากบ้าน
เอาข้าวของเครื่องใช้ที่จะหยิบฉวยได้ออกมานอกบ้าน

เบื้องต้นก็พบว่าต้นเพลิงเกิดจากห้องพระ

ขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปตรวจสอบความเสียหาย
แล้วก็ให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนต่อไปนะคะ